วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะที่กระทรวงการคลังตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบ
เก้า แล้วก็ไปลงทะเบียนเอาไว้ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเพื่อรับเงินเยียวยา สามพัน ห้าพัน บาท สาม เดือนจากทางกระทรวงการคลัง
แล้วเกิดปัญหาจากการลงทะเบียนนะคะคือเดิมเนี่ยทางกระทรวงการคลังบอกว่าจะแจกบัตรคิวแค่สี่ร้อยคิวถ้าใครเกินกว่านั้นกลับบ้านแล้วค่อยมาใหม่
แต่ไปไปมาพี่น้องประชาชนไปกันเยอะมากกระทรวงการคลังวันนี้รับเรื่องร้องเรียนได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เรื่องนะคะ
ราย หนึ่งพันห้าร้อย เรื่องร้องเรียน หลักๆส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่มันเป็นปัญหาเทคนิคคุณภาคภูมิ ยังไงฮะ
ก็ไม่รู้จะแก้ยังไง ใช่มันเป็นระบบเทคนิคที่อ้าวงงเราก็งงกับเรื่องนี้หรือบางคนก็บอกว่าทำไมรอนานจังหรืออ่านคำตอบจากระบบแล้วมันไม่เข้าใจตกลงเราได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์มันเป็นประโยคที่เข้าใจยากมันเป็นเรื่องทางเทคนิคประมาณนี้ค่ะแต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดีนะกระทรวงการคลังบอกว่าจะรวบรวมกลุ่ม

จะต้องมีรายละเอียดแบบนี้นะคะบอกเอาไว้ล่วงหน้าเผื่อใครจะไปวันหลัง กรอกคำร้องตามใบนี้ค่ะ นี่นะคะจะต้องกรอกชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ตามนี้นะคะ แล้วก็ระบุเรื่องที่ร้องเรียน ให้เขียครับ อ่า ครับ นปัญหาที่ต้องการจะร้องเรียน ส่วนหลักฐานเอกสารอื่นๆจะต้องแนบเพิ่มหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่ ถ้าคนไหนมีเอกส ครับ อืม
อยากจะแนบเพิ่มเพื่อเป็นหลักฐานอะไรแบบเนี้ยแนบเพิ่มไปได้ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรกรอกแค่ใบนี้ใบเดียวก็เพียงพอ วันนี้คนไปรอกันตั้งแต่ตีสี่ค่ะ แล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปส่วนใหญ่เป็นปัญหาทางเทคนิค ระบบแจ้งว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง ใช้ระยะเวลาในการตรวจสครับ โอ้โห อบสถานะนานมาก จนไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้ก็ต้องไปกันที่กระครับ

ก็เลยต้องไปที่กระทรวงการคลังเนี่ยค่ะ อ่านไม่ออกจ้ะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาส่งมายังไง ป้าไปให้ใครเขาดูเขาก็ เขาก็รำคาญเขาอะ ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงอะป้าเลยขึ้นรถมานี่เลยอะป้าก็ไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครอะ ป้าก็จะมาขอทางเนี้ยช่วยเหลือจ้ะ
นี่ค่ะก็กระทรวงการคลังบอกว่าจะปิดรับเรื่องร้องเรียนสามวันนะคะตามวันหยุดราชการนะคะ
ก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์เปิดรับเรื่องร้องเรียนอีกครั้งวันอังคารที่ห้าพฤษภาคมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจุดให้บริการรับคำร้องจะเปลี่ยนไปอยู่ที่ลานจอดรถใต้ทางด่วนริมคลองประปา เปลี่ยนจุดนะคะ
เพราะฉะนั้นเปิดมาวันอังคารที่ห้าพฤษภาคมท่านต้องไปตรงนี้แล้วนะฮะ ใช่ค่ะไม่
ต้องไปที่ประตูสี่นะคะ ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยค่ะในวันนี้เนี่ยมีการเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์อีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ เพื่อให้ประชาชนที่เคยกดยกเลิกการลงทะเบียนไป
แบบไม่ตั้งใจ เข้าไปกดทบทวนสิทธิ์ได้ค่ะ
ถ้าคุณสมบัติตรงตามนี้ก็จะสามารถได้รับเงินเยียวยานะคะ
สำหรับผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท มี สิบหก ล้านราย
โอนเงินไปแล้วสิบเอ็ดล้านราย
ยังเหลือกระบวนการทบทวนสิทธิ์ซึ่งต้องส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไป
อีกประมาณห้าล้านราย
โครงการนี้จะพยายามจ่ายเงินให้ผู้ได้สิทธิ์ทั้งหมด
ปิดโครงการแปดพฤษภาคมคืออีกหนึ่งสัปดาห์
ทีนี้ค่ะคำถามก็คือพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไป
แล้วมันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค
หรือว่าคนที่ไม่สามารถได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาตรงนี้เนี่ย
กลุ่มที่เขาตกหล่นเนี่ยจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง
กระทรวงการคลังเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มเปราะบางค่ะ
จะมีอยู่ประมาณสิบสามล้านคนที่ตกหล่นจากการช่วยเหลือ
เพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยาห้าพันบาท
มีหลายกลุ่มนะคะที่เป็นกลุ่มเปราะบางแล้วก็ตกหล่น
เช่นกลุ่มคนชายขอบ อืม เขาเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตค่ะครับ
บุคคลล้มละลาย คนไร้บ้าน เด็กแรกเกิด
ที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาก็เลยบอกว่าตอนนี้
สั่งให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ไปสำรวจและเสนองบประมาณมาให้ทางกระทรวงการคลัง
เพื่อให้ความช่วยเหลือจะพยายามช่วยเหลือให้ได้
ให้ทันกลางเดือนพฤษภาคมนี้
เพราะว่าอย่างบุคคลล้มละลายเนี่ย
อันนี้เขาจะเป็นคนที่เขาไม่สามารถไปเปิดบัญชีธนาคารอะไรได้
ใช่ดังนั้นเงินจะโอนไปไหนล่ะลงทะเบียนอะไรก็ไม่ได้

คือวันนี้คุณประสงค์ภูณธเนศประหลัดกระทรวงการคลัง

ก็คือบอกว่าผู้ที่เดือดร้อนหรือว่าจะตกหล่น
หรือว่ามีปัญหาเรื่องเทคนิคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันด้วยในเรื่องหนึ่งเนี่ย

ไม่ใช่แค่ว่าจุดที่ว่ามารวมตัวกันเยอะอยู่หน้ากระทรวงการคลัง
แล้วพยายามจะจัดทำให้แบบไม่ต้องมาแออัดกันให้มากที่สุดเนี่ย
คือต้องช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ไม่ให้มันกลับมาในระลอกสอง
เพราะมีคนถามไปค่ะว่าถ้ามันกลับมาในระลอก๒
มาตรการเยียวยาห้าพันบาทที่บอกว่าจะจ่ายให้สามเดือน

หลักกระทรวงการคลังบอกว่าตอนนี้ที่จ่ายอยู่เนี่ย

เรากู้เงินมาหนึ่งล้านล้านบาทนะ
คือมันแทบจะทะลุเพดานหนี้สาธารณะแล้ว
ใช่ท่านบอกว่าถ้ามันยังระลอกสองหรือมันยังแย่อยู่

ทำมาค่าขายเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เหมือนเดิม
แล้วต้องจ่ายเยียวยาในครั้งต่อไปเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าไปกาดตก